เตาหมีนะ หนูไม่แคปนะคะเมื่อกี้

กล้องนี้หน่อย ได้ค่ะ

ยังไงบ้างผู้ชายเขาคลีนไปขนาดไหนเออ นิดนึงอะไรนะ
เคล็ดลับในการดูแลตัวเอง ก่อน อ๋อ ออกกำลังกายครับ

รื่องอาหารด้วย ใช่ครับ จะไม่มีซิกแพคด้วยตอนนี้
โหคุมเยอะครับ กินอาหารแบบ
ว่า คลีนเยอะแล้วก็

เป็นยังไงบ้างคะตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างออกกำลังกาย เอ่อ เอาแบบ จะเอาผอมแค่ไหน ดีแค่ไหนคือผอมผอมตอนเนี้ยโอเคแล้วแต่อยาก

นึงอะครับ อยากได้กี่แพ็คเออหกเจ็ดแปดเก้าสิบยี่สิบ สามสิบเอา สักสิบสอง

ดูผอมก็โอเคแล้วครับ ตอนนี้ก็จะมีวินัยเต็มที่
ที่ครับตรงนี้รถจริงจังมากี่เดือนแล้วอะ ก็

เนี่ยฮะประมาณสอง

มันมีวูบไหมบางคนพอลดแล้วมันจะวูบหรืออะไรอย่างเงี้ย อ๋อไม่ไม่

ออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็อาหาร

นะกินเยอะด้วยแต่ว่าแค่

มันเห็นผลเลยป่ะพอพอเรา เห็นผลฮะภายในเดือน

ตอนนี้ซิกแพคเริ่มมายังคะ มาประ
มาสี่ เหลืออีกสองยาก สี่ อีกสอง เหลืออีกสอง
พอสมควรเพราะว่า พวกกล้าม

เยอะอะไรอย่างเงี้ย ครับ ฮะเดี๋ยว ถ้า ซิกแพคมาครบพร้อมโชว์อะไรเงี้ย

ก่อนนะฮะ ปีหน้าเจอกัน
Summer อย่างนี้แล้วนะ Summer อะไรเงี้ย นี่ไง

โอเคใช่ไหมถ้าแบบ ถ่าย ถ้าถ่าย กางเกงตัวเดียวอย่างเงี้ ย เออ กางเกง ก็โอเคโอ เคฮะ เกงว่าย น้ำเหรอโหใส่ยากฮะ กางเกงว่ายน้ำเนี่ยเหรอ กางเกงว่ายน้ำ อย่างเงี้ย
เพราะมันแบบ อืม ฮะเปล่าไม่มีเลย คือ แบบอะไรคะ

ผม เหลือครับ

รอลุ้นดูเนาะ แต่ซัมเมอร์ หน้าน่าจะมีลุ้น ครับครับ ใช่ อะซับเหนือก่อนละกัน เอาซับเหงื่อก่อนจะได้ทำใจดีๆ มัน
ร้อน เออ อ่า ถามเลยค่ะเลิกกับเกสค่ะ มันง่ายๆค่ะ อ่า ก็ก็ฮะฮะฮะเลิกครับเลิกครับเลิก

จริงๆแล้ว

แล้วแต่ก็ คือด้วยเวลาอย่าง

ว่างก็ไปออกกำลังกาย

แล้วก็พยายามแล้วนะ สักกี่เดือน ห่างกันกี่
แล้วคะ จริง ๆ แล้วมัน

ว่าผมผมไม่ไม่ค่อยได้เจอ

ก่อนหน้านี้ได้พยายามปรับหรือยังคะว่าแบบ ก็พยายามให้เวลาเขาอะไรอย่าง เงี้ย ก็ พยายามฮะ ก็เครียด

หนึ่งอยู่แล้วเออ ใช่ใช่เครียดว่าไม่มีเวลาให้เขาอย่างข่าวนี้คนก็ไม่ค่อยเชื่อเพราะพี่พอมีข่าวรักๆเลิกๆมาตลอด ใช่ครับ

ริง ของจริงใค รเป็นคนเริ่มก่อนว่าเอาเราพอกันแค่ นี้เถอะ เราถอยดี กว่า จริง ๆ แล้วมัน

นะว่าเออ เอออยาก

เออ โอ้ฮะ เรียกเรียกว่าจบด้วยดีใช่ไหม จบ จริงๆมันจริงๆมันจบกันด้วยดีนะ ก็ดีครับดีครับ เราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง

นู่นนี่ทำนะฮะแต่ก็ยัง

ยังคุยเหมือนเดิมนะว่าเป็นยังไงบ้างสบายดี ก็คุยคุย คือตอนนี้ก็ ยังคุยกันอยู่ตลอด
อยู่ฮะคุยคุยอยู่บ้าง อืม แต่เจอน้อยลงอะไร อย่างเงี้ย มีโอกาสจะเจอน้อย
ลง ว่าสาเหตุที่เลิกกันจริงๆคือเราไม่มีเวลาให้กัน อย่างอย่าง ซะส่วนใหญ่

ก็คุยของคนสองคน

แต่ก็ ช่วงนี้ก็ ทำงานเยอะ
จริงๆเรื่องของมือที่สามเรื่องของสาวๆที่มีข่าวมาเออเรามี ไม่มีครับ

คือเราไม่มีใจจะอยากไปคุยกับคนอื่น อ่า
ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าไม่ไม่เคยแบบ

แล้วมาบอกสื่อ

แต่ว่าอืมก็มีอันนั้นแต่

เราก็สามารถ ฟันฝ่ามันมาได้แล้ว

ก็คือเวลาให้กันไม่ค่อยมี

แล้วเราก็ช่วงนี้ก็อยากจะอยาก

อยากจะออกกำลังกายให้มากขึ้น

ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้น
เวลาที่จะให้คนรักมันก็น้อยลง

จริงเสียดายเวลาไหมคะคบกันมานาน เสียดายมาก

ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันนะ

แต่ก็พยายามไปหาอะไรทำ

ปุ๊บก็โทรหาเพื่อนเฮ้ยเป็นไงบ้างพี่เตอร์พี่ต้าอยู่ไหน
พี่อ๋อมอยู่ไหนเดี๋ยวไปหาอะไรอย่างงี้

แล้วตอนนี้เปิดใจไหมคะกับคนอื่น
ช่วงนี้ขออยู่คนเดียวแบบไอ้นี่ไปก่อนนะ

แต่ก็ขออยู่แบบคนเดียวคนเดียวไปยาวๆก่อนนะ

ตั้งใจทำงานออกกำลังกายให้เยอะนะฮะ
หนักเหมือนกัน ก็ก็ไม่

แค่นั้นเอง ได้คุยกับเขาเรื่องพี่สาวไหมครับเพราะว่าพี่สาวบอกว่าก็ยังตัดขาดพี่น้องกันอยู่ เรื่องนี้ผมผมไม่ค่อยไม่ทราบเหมือนกัน
นะฮะแล้วก็ ขี้เกียจพูด ปล่อยเข้าไป
นะฮะก็ก็ก็ยังรักเหมือนเดิมนะ

เออน่าจะมีขึ้น ก็อันนี้ไม่ทราบเลย ใจเราอยาก
ใจเราอยากไหมมันมันก็คนรักกันนะฮะ
แต่ถามว่าถ้าเกิดว่ายังรักกันแล้วมัน
อยู่ด้วยกันไม่ได้อะ มันก็มันก็จะ

สู้เราเราเก็บความรักที่
ดีให้กันเอาไว้นะยังไงเรา

ช่วยดูแลเขาได้เหมือนเดิมแต่แค่ แต่
แค่ผมอาจจะไม่ใช่คน เอ่อคนรักของ
เขาอาจจะเป็นแค่พี่ ค่ะพี่พอสค่ะแล้วอยากมีแบบว่าตาดีเห็นพี่พอสแบบพาสาวใหม่ไปแบบช้อปปิ้งที่เดอะสตรีทรัชดาอะไรอย่างเงี้ย จิก เดอะ

ครับไม่ใช่ครับ ตอนนี้มีผลกับการทำงานอะไรของเราไหมคะ ก็ไม่ฮะ
ละครดราม่าครับที่ถ่ายอยู่ อ๋อก็เลยได้เลยใช่ไหม
Feel ได้เลย feel ได้เลยใช่ไหม อ่า feel ได้ feel ได้
คือได้อยู่ละครดราม่าครับ
ช่วงนี้ร้องไห้ง่ายครับร้องไห้เก่ง ครับ
อ๋อกับ กับบางคนที่เขาอาจจะไม่ได้
เห็นด้วยมาตั้งแต่แรก ที่แบบเออแล้วเขาก็อะในที่สุดก็ กับกับความรักของเราแบบเพราะว่า
ก็ไปกันไม่รอดอะไรอย่างเงี้ย ก็ยิน
ดีด้วยครับผม เฮ้ยแต่ก็ไม่อยาก
เลิกกันนะแต่ก็เออ ถ้ามันอยู่ด้วยกันไม่ได้

ไว้ครับ เออ โอเคนะ